ดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุสลดเหมือนกันนะคะที่จังหวัดลำปาง
มีชายคนหนึ่งหายตัวไปปริศนาหายไปสี่วัน
ญาติญาติไปตามหาท้ายที่สุดแล้วนะคะก็พบว่าเป็นศพแล้ว

พอตำรวจทราบนะคะเป็นตำรวจโรงพักเมืองลำปาง
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อยู่บริเวณคลองชลประธานริมถนนเขตหมู่บ้านเขลางทอง

โผล่พ้นน้ำมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปงมใต้น้ำก็พบศพผู้เสียชีวิต
ก็คือนายศิลมุนอายุห้าสิบเอ็ดปี
อยู่ใต้น้ำลึกกว่าหนึ่งเมตรสภาพขึ้นอืดแล้วนะคะ
แล้วก็รถพ่วงข้างก็ทับศพอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนย้ายรถพ่วงข้างรถจักรยานยนต์แล้วก็นำร่างขึ้นมา
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าผู้เสียชีวิตมีอาชีพเป็นพ่อค้าค่ะ
หายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เห็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตก็คือตอนที่ไปช่วยภรรยาขายของที่ตลาดสด
แล้วผู้ตายก็บอกกับภรรยาว่ากำลังจะกลับบ้านนะขับรถกลับบ้านก่อน
จากนั้นก็หายตัวไป ทั้งภรรยาเองทั้งญาติก็ออกตามหาแต่ก็ไม่เจอค่ะ
เลยไปแจ้งความคนหายที่โรงพักเมืองลำปาง
ท้ายที่สุดกลับมาพบเป็นศพแบบนี้อยู่ในคลอง
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ